คุณผู้ชมค่ะไปต่อไปกันที่คู่ซีบัดดี้คู่ใหม่ค่ะคุณผู้ชม
สำหรับพระเอกสายเกลียนสายฮาพี่บอยปกรณ์

แจ๊คแฟนฉันแปลกไหมล่ะโอ้เจอกันทีไรนะ
มักจะมีคอนเทนต์ให้เราได้ดูกันอยู่ตลอดเลย
นี่คอนเทนต์อะไรรู้ไหมจ๊ะคอนเทนต์แฉแหลกแจกความฮาจ้า
ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยนะเป็นนักสะสมของเล่นแปลกของเล่นที่มันหายาก
แฟนฉันเขาก็เลยอะอาสาละกัน
ไปทำหน้าที่ตามหาของเล่นแปลกมาให้แล้วก็ปล่อยขายให้กับเพื่อน
แต่ด้วยความที่ว่าตัวของแจ๊คเนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของหลอกขายของให้เพื่อนดารา

ตัวเองด้วยประเด็นนี้ เออตาบอยเขาก็เลยแบบเหมือนระแวงอะ
พยายามระแวดระวังตลอดจนมีกระทั่งวันหนึ่ง
เฮียบอยเจอกับตัวคุณผู้ชม เจอหลอกขายของกับตัว โดนหลอกไป
ถึงขั้นที่เฮียบอยประกาศเลยนะว่าถ้าเกิดว่าชาตินี้เนี่ยนะยังโดนแจ็คแฟนฉันหลอกอีก
ชาติหน้าหากเป็นไปได้สาธุขอให้ลูกกลายร่างมาเป็นแจ็คแฟนฉัน
แล้วไปตลบหลังหลอกแจ๊คคืนดูบ้าง
เขาแค้นอะไรอะ เออคือเขาไม่ได้อยากเอาชนะนะจุดเนี้ย
เขาบอกว่าอยากได้ความสะใจล้วนเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หลอกคนขายของครับผมเพราะไอ้แจ๊คมันแบบว่าชอบ
อยากรู้ว่าเวลามันหลอกคนขายของโดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนในวงการเนี่ย
จิตใจมันทำด้วยอะไรวะแจ๊คเคยหลอกขายของเล่นผม
นี่คือเขาหลอกจริงปะเนี่ยนี่แบบจนงงแล้วเนี่ย
จริงแพงกว่าคนอื่น สี่พัน
มันก็บอกว่าไม่รู้ซื้อไปแล้ว
กวนตีนมั้ยความจริงมันก็ไม่ถึงกับหลอกหรอกแต่ว่ามันแค่
บางทีของที่แจ๊คคือแจ๊คมันเป็นคนที่หาของได้เร็ว
พอของที่มันหาได้เร็วแน่นอนราคามันก็ต้องแพง
แพงอยู่แล้วมันเป็นปกติ